ดูรายงานพิเศษต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ
ช้างป่าเขาอ่างรืนัยจังหวัดฉะเชิงเซาเป็นประเด็นที่เราก็คุยกันมายาวนานเนอะ

ปริมาณจำนวนช้างมากขึ้นอาหารที่อยู่ในป่าลึกมันน้อยลง
ช้างก็ออกมาหากินตามเรือกสวนไร่นาของชาวบ้านชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อน
ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการในการแก้ไขปัญหานี้มาแล้วนะคะ
เราติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตค่ะ
จำนวนช้างป่าเขาอ่างลือในอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราที่เพิ่มประชากรมากขึ้น
จากในอดีตมี หนึ่งร้อย กว่าตัว แต่ปัจจุบันมีมากถึง สามร้อย กว่าตัว
ทำให้ออกหากินไกลกว่าเดิมและบุกลุกพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
เนื่องจากในป่าลึกไม่มีอาหารที่เพียงพอ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งผลักดันช้างป่าฝูงนี้กลับคืนสู่พื้นป่า
ด้วยการแกะรอยหาพิกัดและเฝ้าระวังตลอดทั้งวันทั้งคืน
ตามจุดที่ช้างป่ามักจะออกหากินตามพื้นที่การเกษตร

หลังจากเราแกะรอยมาแล้วเมื่อคืนนี้ที่เราไม่ไม่พบเห็นช้างป่าที่อยู่ในหมู่บ้านอ่างเสือดำครับ
แล้วตอนตีหนึ่งเราได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่ามีช้างมาที่ ไร่อบตดงพรคือป่าขนุนที่ตรงเนี้ย
แล้วเราได้รุดตามมาแล้วมาแล้วเราไม่เจอช้างแต่คือช้างได้มาทำลายไอ้ไอ้ขนุนเขาเสียหายแล้วช้างกลับขึ้นเขา
เพื่อขึ้นเข้าไปป่าในที่ควรช้างเข้าป่าไปแล้วเนี่ยช้างตัวนี้ประมาณห้าสิบตัว
เป็นช้างฝูงเดียวกับที่เรา ได้เห็นเมื่อวานเนี่ยที่ป่าปามหลงจุรัน
ปัญหาช้างป่าออกนอกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในแม้ว่าจะมีปัญหามายาวนานและยากที่จะแก้ไข
เนื่องจากช้างเป็นสัตว์ขนาดใหญ่และอยู่รวมกันเป็นฝูงทำให้การผลักดันช้างป่ากลับคืนผืนป่านั้นเป็นเรื่องที่ยาก
แต่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้เตรียมมาตรการไว้เบื้องต้น
เพื่อให้ช้างป่าฝูงนี้ไม่ออกมาหากินนอกพื้นที่ป่า
ด้วยการเตรียมสร้างฝาย สามสิบ ฝาย เพื่อเพิ่มแหล่งน้ำในป่าเขาอ่างลือในที่ช้างป่าอาศัยอยู่
พร้อมปลูกต้นกล้วยและต้นไผ่กว่า สองหมื่น ต้นให้เป็นแหล่งอาหาร
และเตรียมเสนอให้กับชาวบ้านให้ปรับเปลี่ยนอาชีพการทำสวนให้หันมาเลี้ยงวัวแทน
เพื่อลดปัญหาช้างป่าออกมารบกวน
รวมถึงเตรียมป้องกันทำรั้วช้างเพิ่มจากต้นเสาไฟฟ้าที่ไม่ใช่แล้วจำนวน สองร้อย ต้น
โดยได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
พร้อมทั้งสร้างรั้วรังพึ่งไว้ไล่ช้าง
ซึ่งคาดว่าจะสร้างเสร็จในช่วงเดือนมีนาคมนี้
คือผลักดันช่วงนี้รอรอให้เขา สงบนิดหนึ่ง
เขาเท่าที่ผมรู้มาจากผู้มีความรู้เขาบอกว่า
หน้าหนาวเนี่ยช้างมันอาจจะเป็นเขาเรียกตกมัน
เขาก็เลยคิดว่าจะต้องรอจังหวะเวลาที่เขามารวมกลุ่มกันเพียงพอแล้ว
เราก็ผลักดันไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไปกดดันโดยใช้ระเบิดใช้อะไรเนี่ย
มันจะแตกฝูง ถ้าแตกฝูงเนี่ยยิ่งยิ่งยากใหญ่เลยที่จะผลักดันเขาเข้าสู่ป่า
เมื่อเรา ถึงจุดเวลาที่สมควรก็คงจะไม่ น่าจะปลายเดือนนี้ครับหรือต้นเดือนกุมภาพันธ์เราจะต้องผลักดันเขาเข้าป่าให้ได้ แม้ว่าการผลักดันช้างป่าให้กลับสู่ผืนป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่าง
ในจังหวัดฉะเชิงเซาต้องใช้เวลาและรอจังหวะที่เหมาะสม
แต่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่นิ่งนอนใจ
หาวิธีแก้ปัญหาซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือของชาวบ้าน
ในพื้นที่ช่วยเป็นหูเป็นตาและคอยช่วยกันเฝ้าระวัง
เพื่อให้คนและช้างสามารถอยู่ร่วมกันได้